ก่อนจะเล่าข่าวนี้ถามคุณผู้ชมและสองท่าน ครับ
เอาไหมเลี้ยงแล้วรวยเนี่ย เอาสิ จริงหรือเปล่าล่ะ นะฮะ
แมวตาเพชรค่ะเจ้าของเขาเชื่อว่าเลี้ยงแล้วจะรวยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะคะ อะไรคะ เดี๋ยวปุ้ยจะถามก่อนได้ไหม
แล้วตัวละเท่าไหร่ไม่รู้สิ กว่าจะซื้อมาแล้วรวยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
เออต้องหาตังค์ไปซื้อก่อนใช่ไหมคะ เอออะเนี่ยสวยไหม ครับ ครับ
พันธุ์อะไรล่ะคุณดูนะเห็นไหมตาซ้ายกับตาขวาเขาคนละสีกันนะ
ซ้ายเนี่ยสีเหลืองนะคะขวาก็สีฟ้านะคะพันเนี้ยพันขาวมณี อืม
สวยนะคะเห็นไหมขนมันขาวอ่อนนุ่มปกคลุมทั้งตัวแบบนี้ค่ะ ครับ
ตาซ้ายสีเหลืองตาขวาสีฟ้าถูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่บ้านต่อมดง
ตำบลบ้านตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นแมวหายากนะคะแล้วก็มีความพิเศษกว่าแมวสายพันธุ์ทั่วไป
เพราะจัดว่าเป็นแมวมงคลนะคะเจ้าของก็คือคุณปรางนรินวงปัญญาอายุสี่สิบปี
เจ้าของแมวบอกว่าพบแมวตัวนี้ขาวมณีตัวนี้ตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน
ที่บริเวณสารเจ้าพ่อกลางหมู่บ้านซึ่งทราบว่ามีชาวบ้านเนี่ย
นำมาปล่อยทิ้งไว้นะคะเธอก็เลยเก็บมาเลี้ยงมาเลี้ยงไว้ที่บ้านแหละ
เพราะว่าที่บ้านก็เลี้ยงแมวไว้หลายตัวอยู่แล้วโดยคืนแรกที่เธอนำเจ้าขาวมณีมาไว้ที่บ้านนะ
ก็ขังไว้ในห้องกระจกแต่คุณฟังนะ แต่ก็เกิด เหตุการณ์แปลก
ยังไง ต้องทำเสียงต่ำด้วยนะ

แม่ของเธอค่ะมองเห็นดวงไฟสีเขียวลอยไปลอยมาลอยมาลอยไป
อยู่ตรงหน้าต่างห้องที่ขังแมวเธอก็เลยสันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นแมวเจ้าพ่อ
ก็เลยเลี้ยงมันไว้จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่นำเจ้าขาวมณีเนี่ย
เลี้ยงไว้ก็ทำธุรกิจ ดีขึ้นดีขึ้นมีโชคมีลาบมาตลอด
แล้วก็ตั้งใจจะเลี้ยงดูอย่างดีต่อไปนะคะแม้จะมีคนมาติดต่อขอซื้อ
อ่าพี่เบิร์ตเผื่อจะไปเสนอราคาซื้อบ้าง อับอับสักหมื่นนึงอะ
หมื่นนึงขายไหม อ่า เขาบอกว่าหมื่นนึงก็ไม่ขาย
เท่าไหร่ก็ไม่ขายเพราะเธอรักแล้วก็ผูกพันนะคะ
เป็นแมวที่มีคุณค่าประเมินคุณค่าไม่ได้แล้วก็ดีต่อใจของเธอมากค่ะ
ขนมันขาวดีเหลือเกินเนอะ ตาก็สวยมากนะ ใช่พันขาวมณี